เรื่องนี้ต้องบอกว่าอย่าหาทำแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
ลูกค้าคนหนึ่งสั่งแซลมอนสามสิบกล่องฮะ สามสิบกล่อง สามสิบกล่อง
ร้องไห้ใหญ่เลยฮะ น้องแก๊ปเป็นอะไรไม่รู้เห็นนั่งร้องไห้
อึกสะอื้นนานมากแล้วเดี๋ยวเข้าไปถามกันดีกว่า
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ร้องไห้ทำไมคะ อ๋อ โดน โดน cancel โดน cancel อะไร

เป็นอาหารอะไรอะ

พี่ช่วยซื้อ

มาดู ช่วยน้องหน่อย
สงสารน้องมากเลยดูสิ

น้องเขาก็เอามาส่งพอถึงที่อ้าวโทรไปติดต่อ
ไม่ได้เลยทำยังไงล่ะต้องเอาอาหารนี้ไปเคลมครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเคลมได้หรือเปล่าคือเท่าที่รายงานมาก็คือการจะเคลม
คนที่เป็นรายเดอร์นะจะไปเคลมเมื่อลูกค้าติดต่อไม่ได้
หรือลูกค้าไม่รับสินค้าไปเนี่ยมันค่อนข้างขั้นตอนยุ่งยากฮะ
พี่พนักงานแถวนั้นก็เลยเรียกเลยระดมพลพักพวกเซลล์เนี่ย
ที่นั่งอยู่ในบูธมาช่วยกันซื้อครับ เซลล์แต่ละคนมาดูก็ตกใจกับออเดอร์เหมือนกัน
โอ้โหใครว่าสั่งสามสิบกล่องเนี่ยตอนแรกคิดว่าแค่สิบกล่อง
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจช่วยกันซื้อไปจนหมดเลย
รายเดอร์นี่ยกมือไหว้เลยครับขอบคุณทั้งน้ำตาเลยครับ

ชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชม
กลุ่มพนักงานกลุ่มนี้ที่เข้ามาช่วยซื้อแซลมอนกันยกใหญ่เลย

กว่าจะวิ่งส่งอาหารได้เงินแต่ละออเดอร์เนี่ย
ไม่ใช่ง่ายนะค่าน้ำมันก็แพงด้วยช่วงนี้
รายเดอร์เขาบ่นกันว่าทำมาหากินทุกวันนี้
ก็ต้องมาห่วงเรื่องราคาน้ำมันอีกต้องมาห่วงว่า
บางคนแนะนำครับควรจะมีมาตรการจัดการกับลูกค้าที่
สั่งอาหารแล้วไม่รับผิดชอบหรือไม่ก็

ฝากไปถึงบริษัทต้นสังกัดด้วยนะฮะว่า